อุปกรณ์สื่อสารยุคไหนโดนใจกว่ากัน

หอระจดหมายนี่มันเหมือนตื่นเต้น
มันทำให้เราอ่านมีความลึกซึ้งไง
มันลึกซึ้งกว่ารักทางไลน์อีกนะ

เพราะว่าเราอยู่กับสิ่งนี้มานานนะครับ
เราอาจจะเกิดไม่ทันยุคที่ส่งจดหมาย สิบห้า วันเลยครับ
ผมเลยไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่คนยุคเก่าใช้ครับ
มันก็อยู่ที่คนนะมันก็มีคุณค่านะ
เขาจะเขียนเขียนจดหมายได้อ่านข้อความในจดหมาย

แต่ถ้าเกิดเราติดต่อกันทางไลน์อันนั้นก็จะได้ความสะดวกมากกว่า
ไม่ค่ะ น่าจะทำให้ยิ่งแบบ costly มากกว่า
แล้วแต่บางคนนะบางคนก็เจอกันน้อยฮะ
ในจังหวัดเดียวกันหรืออยู่ห่างกันไม่ไกล

ส่วนมากก็น่าจะเจอน้อยลงครับ
แต่ว่าเราก็ยังมีนัดผ่านไลน์ก็เหมือนคุยกันปกติอะครับ

ส่วนมากก็จะเป็นการติดต่อมันก็นัดเจอกันง่ายครับ
นัดเจอได้ตลอดไม่จำเป็นว่าคุยในไลน์แล้วจะเจอกันน้อยลง
ไม่มีส่วนไม่เกี่ยวที่ว่าเราจะห่างกันไป

การจะเจอกันนานๆทีมันเกิดความคิดถึงมากขึ้นกว่าเดิม

ไม่เกี่ยวเพราะว่าก่อนที่จะมีเทคโนโลยีนี้เข้ามาแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันมานานครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าสื่อสารแบบไหนโดนใจกว่า